ที่สิงห์บุรีกันหน่อยนะคะเป็นเรื่องหึงหวงเหมือนกันเลย

ฝ่ายชายอายุยี่สิบเก้าปีฝ่ายหญิงอายุสิบหกปีนะคะ
ก็พยายามจะชักชวนให้ฝ่ายหญิงออกจากบ้านไปอยู่กับเขา
แต่พฤติกรรมของฝ่ายชายคือมีการทำร้ายร่างกายผู้หญิงด้วย

สุดท้ายขู่ฝ่ายหญิงบอกว่าถ้าไม่มาจะเผาบ้านจะฆ่าให้หมดเลย
แล้วบ้านผู้หญิงไฟไหม้จริงค่ะ
ตำรวจสพอินบุรีได้รับแจ้งว่ามีเหตุไฟไหม้บ้านในอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นบ้านวอดทั้งหลังเลยค่ะ
นางสุธินฉ่ำเจริญวัยห้าสิบแปดปีให้การกับตำรวจบอกว่า
เหตุการณ์นี้ต้องเป็นฝีมือของนายวนัทบุญเชื่อมหรือนายหมีวัยยี่สิบเก้าปีแน่นอน
หมีเนี่ยเป็นแฟนกับหลานสาวเธอคือนางสาวฟิล์มวัยสิบหกปี
หลานคนนี้เธอเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเพราะว่ากำพร้าพ่อแม่
ซึ่งก็เห็นว่าทั้งคู่เป็นแฟนกันคบหากันไปมาหาสู่เป็นประจำ

ล่าสุดที่รู้คือในหมีพยายามจะบังคับให้ฟิล์มออกไปอยู่ด้วย

ฟิล์มหนีไปนอนบ้านเพื่อนแล้วก็เกิดไฟไหม้บ้านเลย
บอกคืนนั้นไม่เห็นคนร้ายแต่คาดว่าเป็นฝีมือในหมีนี่แหละ
เพราะนายหมีเคยขู่ฟิล์มเอาไว้ว่าถ้าไม่มาจะเผาบ้าน
ฟิล์มบ้านญาติบ้านใกล้เคียงจะเผาให้หมดเลย
แล้วหลังจากนั้นหลังจากไฟไหม้บ้านน้องฟิล์มหนึ่งคืน
ญาติที่อยู่ใกล้กันก็ไฟไหม้อีก
แต่คราวนี้เห็นหน้าคนร้ายชัดเจนเลยคือในหมีจริง
เห็นคนเลยเห็นหน้าเลย
ทุ่มกว่ามั้ง น้องสาวออกมาเห็นว่าไฟไหม้
ก็อยู่กันสองคนก็ตะโกนเรียก
มันเห็นแล้วห่มขึ้นหลังคาแล้วอะ

ตอนนี้น้องสาวก็เข้าไปเรียกหลานสาวบอก
ประตูที่ใส่กุญแจไว้มันไม่มี มันเปิดได้เลย
เขาจะเผาเสื้อผ้ากับรถของในบ้านไหม้หมด
แล้วเขายังโทรมาขู่อีกไหมตั้งแต่ที่เผาบ้านหลังนี้ไป

โทรมาขู่ว่าจะเผาบ้านพี่
น่าจะเผาบ้านป้าทีหลัง

ใช่ค่ะแล้วจะทำร้ายป้า
คือน้องฟิล์มบอกว่านอกจากจะขู่แล้วเนี่ย
ตั้งแต่คบกันมาสองเดือนในหมีทำร้ายเธอตลอด
บีบคอทั้งตบตีขู่จะให้ไปอยู่ด้วย
ใครจะไปอยู่อะนั่นสิฮะพอตำรวจได้ข้อมูลแบบนี้สอบปากคำพยานไปแล้ว
ตอนนี้รวบรวมหลักฐานแน่นหนาออกขอสารออกหมายจับ
นายวนัทบุญเชื่อมหรือนายหมีในข้อหาวางเพลิงเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถ้าใครเห็นนายวนัทหรือนายหมีขึ้นหน้าให้ดูหน่อยนะคะ
หน้าตาแบบนี้แจ้งเบาะแสไปเลยที่สถานีตำรวจภูทรอินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
หมายเลขโทรศัพท์แคปเอาไว้ด้านล่างนะคะ ศูนย์ สาม หก ห้า แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม ค่ะ